อีกเหตุการณ์หนึ่งนอกจากเป็นอุบัติเหตุแล้วมันเป็นความชุลมุนวุ่นวายคุณ
คือรถเก๋งไปชนมอเตอร์ไซค์คนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บ
แต่คนขับรถเก๋งคันนี้เมาฮะเมากร่างด่าอาสาหญิง
จะเข้าไปชกต่อยคนเจ็บหาว่าขี่ปาดหน้าอีก
แล้วพลเมืองดีมาห้ามปรามเอ้าพลเมืองดีโดนต่อยอีก
คุณผู้ชมไปดูความวุ่นวายตรงนี้กันหน่อยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาคุยยังไงมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุก็ส่วนหนึ่งนะ
ส่วนความชุลมุนวุ่นวายชกต่อยกันก็อีกส่วนหนึ่งนะ
คือเรื่องนี้ผู้ชายสวมเสื้อเชิดแขนยาวคนนี้นะฮะท่าทางเมาฮะ
มีเรื่องชกต่อยกับพลเมืองดีอยู่กลางถนน
กู้ภัยก็ต้องเข้ามาช่วยแยกแล้วครับ
เรื่องของเรื่องผู้ชายคนนี้ก่อเหตุขับรถเก๋ง
ชนรถจักรยานยนต์จนคนขี่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเอ็ด แขวง
เขตราชบุรณะนะครับตอนเช้ามืดเมื่อเช้านี้
ตำรวจสนราชบุรณะพร้อมกู้ภัยร่วมกระตันยู
จุดทุ่งครุเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
กไก่ขไข่ ห้าเก้าสามสอง กรุงเทพมนคร

สภาพถูกชนท้ายล้มตะแคงอยู่กลางถนน
แล้วก็หน้ารถเสียบคาอยู่ตรงรถเก๋งเลยนะครับ
คนขับรถจักรยานยนต์คือนายสิทธิชัยอัธเสนอายุ สามสิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาลเพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตอนเกิดเหตุนางสาวนวพรนักของอาสากู้ภัยร่วมกระตันยูเป็นอาสาหญิงนะ
กำลังตรวจสอบผู้บาดเจ็บเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น
กลับถูกผู้ชายเจ้าของรถเก๋งพูดจาต่อว่าใช้คำหยาบคายลักษณะคล้ายคนเมาพูดละคุณ
ถามว่ามึงเป็นอาสาเหรอถามผู้หญิงแบบนี้
เดี๋ยวกูจะให้มึงคุยกับใครสักคนแล้วก็อ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตนะฮะ

ต่อมานะครับ อาสาหญิงก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้
พยายามจะเข้ามาทำร้ายคนเจ็บคือคนขี่มอเตอร์ไซค์
อาสาหญิงกำลังทำบาดแผลที่เป็นหัวแตกให้นะฮะ
กำลังไอ้นี่ให้ดูแลหัวแตกให้น้องคนนี้
ปรากฏว่าผู้ชายเจ้าของรถเก๋งเข้ามาจะทำร้ายคนเจ็บนะฮะ
จับใจความได้ว่าไม่พอใจที่คนเจ็บ
ขับรถปาดหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้านะครับ
อาสาหญิงก็เลยต้องเรียกกำลังเสริมให้เข้ามาช่วย
จากนั้นชายที่ก่อเหตุหันไปทางอื่นคุณ

จนเกิดการชกต่อยชุลมุนกันแบบในคลิปเนี่ยครับ
อาสากู้ภัยก็อยู่นะคุณนะตำรวจก็อยู่นะ
แต่ผู้ชายคนนี้โอ้โหถ้าจะเมาหนักเหมือนกันนะครับพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง

แล้วก็คุยโทรศัพท์อ้างกับปลายสายว่า
ผมโดนต่อยผมโดนต่อยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ทั้งที่ตัวเขาเองเป็นฝ่ายต่อยตีพลเมืองดี
แล้วก็จะหาเรื่องคนอื่นสุดท้ายถูกควบคุมตัวไปนะครับ